ถึงเวลาทงชาติไทยโบกสะบัด

ลูกยางชายหาดหญิงทีมชาติไทย
และส้มธนรัฐาอุดมชวี
ลุ้นทำอันดับสู่เวทีโอลิมปิก
ในศึกวอเล็กบอลชายหาดเอเชียนทัวร์รายการ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด เมษายนนี้ ร่วมถ่ายทอดสดโดย